เอาไปดูเรื่องของพระเอกลิเกกันหน่อยคุณผู้ชม
ตกอับยุบวงไม่มีงานให้ทำสุดท้ายผันตัวกลายเป็นโจร
ขโมยของซะแล้วครับเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
ตำรวจคุมตัวนายบดินปั้นแหน่งอายุสามสิบหกปีเป็นชาวพิศนุโลก
อดีตพระเอกลิเกนี่แหละครับจับได้พร้อมของกลางเป็นเหล็กตัว
ยาวเจ็ดเมตรที่ถูกเลื่อยเป็นสามส่วนอุปกรณ์ก็มีทั้งเลื่อย
ประแจไขควงต่างแล้วก็รถจักรยานยนต์พ่วงข้างครับ
คดีนี้เกิดขึ้นตำรวจเขาได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเนี่ยเข้าไป
ขโมยของเป็นเหล็กตัวซียาวเจ็ดเมตรจากโกดังเก็บของ
อยู่ที่หมู่บ้านกิติมาครับอยู่ที่นครศรีธรรมราช
โดยใช้รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะในการหลบหนี
ก็เลยมีการวิทยุให้สายตรวจช่วยกันสกัดจับ
สุดท้ายจับได้ไม่ถึงห้านาทีครับ
นายบดินผู้ต้องหาก็บอกว่าตนเองเคยเป็นพระเอกลิเกนะ
เดินสายแสดงทั่วประเทศเลยมีเงินมีทอง
ต่อมาเนี่ยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปคุณผู้ชม

ก็ได้อยู่กินกับภรรยาในจังหวัดนครศรีธรรมราช
อาศัยอาชีพเก็บของเก่าเลี้ยงครอบครัวไปวัน
วันเมื่อวานเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
หมู่บ้านกิติมาเห็นเหล็กตัวซีมันวางอยู่ตรงกำแพง
ก็คิดว่าเขาคงทิ้งมั้งไม่มีเจ้าของมั้งอะไรแบบนี้
ก็เลยไปเลื่อยนะฮะแล้วก็แยกเป็นสามส่วน
เพื่อนำไปขายต่อที่ร้านรับซื้อของเก่าเอาเงินมาใช้
นายบดินสารภาพว่าเขาเสพยาบ้ามาด้วยเมื่อสัปดาห์ก่อน
ตำรวจก็เลยแจ้งอีกหนึ่งข้อหานะครับทั้งเรื่องของลักทรัพย์
แล้วก็ตรวจสารเสพติดในร่างกายก็แจ้งก็หาเพิ่มเติม
ถ้าว่าปรากฏว่าเป็นฉี่ม่วงก็ตรวจสอบไป
สุดท้ายทุกคนก็กลายเป็นโจรหมดเลยนะครับ